เกิดขึ้นที่แฟลต์ดินแดงยกพวกมาเลยนะ
มาเป็นสิบเลยอะแล้วก็มาไล่ทำร้ายกัน
เขามีอาวุธด้วยคุณผู้ชมมีอะไรรู้ไหมปืนมีมีด

ก้อนอิดเอ่ยกระถางต้นไม้เอ่ย

แล้วไปก่อเหตุแบบนี้ค่ะ

คือมันเป็นภาพขาวดำนั่นแหละแต่ก็รู้เลยว่าชุนละมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยดูสิ
อะไรกันหมดฮะมารุมมาตุ้มแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะอุ้ยมีทั้งหมดอะ
อาวุธอย่างที่บอกไงมือมีดปืนอิดขวดเบียร์กระถาง
มือก็มีฮะเท้าก็มีฮะ ถูกต้องค่ะแล้วเหมือนกับว่า
พอมันเกิดเหตุวุ่นวายแบบนี้คุณผู้ชมเพจสายใหม่ต้องรอดเอาคลิปนี้นะมาโพสต์
แล้วก็ติดแฮชแท็กสอนอดินแดงแฮชแท็กแฟลต์ดินแดง
คือเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบแปดที่ผ่านมาค่ะ
เกือบเที่ยงคืนแล้วตอนนั้นน่ะกลุ่มฝั่งผู้เสียหายฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะก็นั่งกันอยู่
แล้วอีกกลุ่มนึงมากันเป็นสิบเลยมาหาเรื่อง
ถามกลุ่มคนเจ็บเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้มาก่อนเลยนะ
เพราะว่าฝั่งนั้นที่เดินมาหาเรื่องมีปืน

บางคนสลบคาที่ตรงนั้นเลย
เพราะว่าโดนฟาดจนสมองบวมต้องนอนโรงพยาบาล
มีทั้งกระถางต้นไม้มีทั้งขวดเบียร์เอามาตีหัวนะคะ
คนที่มีปืนก็ถือปืนยืนคุมเชิงอยู่
ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องแบบนี้เขาไปแจ้งความที่สอนอดินแดงแล้ว
แต่ก็กลัวไงว่าเอ๊ะคดีจะคืบหน้าหรือเปล่า

ว่าเขารู้จักตำรวจทั้งโรงพักเลย
คือบอกด้วยนะบอกว่าแจ้งความไปจะทำอะไรได้
เรื่องแค่นี้ปรับห้าร้อยก็จบแล้ว

พอบอกแบบนี้ฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่าเฮ้ย

แฮชแท็กถึงผู้กำกับที่สอนอดินแดงด้วยนะคะ
เพราะชาวบ้านเห็นคลิปก็กลัวเหมือนกัน
ทีนี้นอกจากภาพกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม

คือคุณนัทธวุฒิเชื้อสอนอายุ สามสิบเอ็ด ปีนี่ดูสิ
ตาตาขวาคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เบ้าตาช้ำแล้วมีแผล
แผลหูขวาก็เย็บหลายเข็มเลยค่ะ
นี่เขาบอกว่าผมน่าจะโดนพวกก้อนอิดมาทุบ

บอกว่าตอนนั้นก่อนจะเกิดเหตุตอนเช้า
ฝั่งกลุ่มนั้นไปพังบ้านเพื่อนผมก่อน
ทีนี้เราก็เลยถาม ไงคุณณัฐวุฒิ สาเหตุที่เขามา ทำร้ายมาพังบ้านเพื่อนเพราะอะไรล่ะ น่า ใช่ครับ อ๋ อ
ผมว่านะอาจจะมาจากแม่ของเพื่อนผมมาไปติดหนี้กลุ่มนี้
ทีนี้ผมก็เลยไปหาเพื่อนผมที่โรงพักแล้วพอกลับมาเนี่ยก็มางานวันเกิดที่แฟลตต่อ
ตอนนั้นผมก็นั่งกินอยู่ดีนะฝั่งนั้นเขาปรีมาแล้วก็มาทำร้ายเพื่อนที่เป็นคู่กรณีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ผมก็เลยโดนไปด้วยไงโดนกระทืบอยู่ตรงนั้นผมหมดสติเลย
พี่คิดดูดิผมไม่รู้ตัวหลังจากโดนกระทืบผมมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลแล้วอะค่ะ
เราก็ย้ำถามคุณนัทธวุฒิแน่ใจนะว่าไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มนี้
เขาบอกว่าไม่เคยไม่มีจริงพี่แต่ผมรู้จักเขาอะ
เพราะว่าก็เหมือนกับเป็นคนในแฟลตคนในชุมชนด้วยกันเจอกันก็ทักทาย
ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการยืมเงินอะไรด้วยอันนี้คุณณัฐวุฒิบอกนะ
ผมโดนกระทืบอยู่ตรงถนนแล้วครับพี่หลับไปแล้วครับ
มันมีเพื่อนผมโทรมาก่อนนะพี่บอกว่าพวกกลุ่มเนี้ยไปหาไปพังบ้านเขา
เรื่องเรื่องเงินกู้อะไรเนี่ยครับพี่เรื่องแม่เขาไปกู้เงินพวกเนี้ยครับ

อืม

แล้วตอนนี้เขาบอกว่าให้ให้พวกผมกลับมาไม่มีอะไรหรอก

แล้วพอพอพอผมกลับมาที่แฟลตผมก็นั่งกินกันปกติเขาบอกพวกมึงใช่ไหมที่เป็นเป็นพวกไอ้จ่อย

ทำไมถึงมาร้องเพจทำไมถึงมาร้องสื่อบอกโอ๊ยพี่ผมก็กลัวสิ
เพราะว่าฝั่งนั้นเขาอ้างว่าเขารู้จักกับผู้มีอิทธิพลด้วย
แล้วก็กลัวเหลือเกินว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทีนี้สิ่งที่อยากให้ตำรวจดำเนินคดีเมื่อกี้เขาบอกสอนอดินแดงใช่ไหม
ดำเนินคดีหน่อยอย่างน้อยชาวบ้านเขาก็จะได้สบายใจด้วยนะคะ